จากสาวสวยในชุดบิกินี่ขอส่งเข้าประกวดอีกหนึ่งคนแล้วกันนะคะ
สำหรับยิปซีคิรติกับทริปล่าสุดบอกเลยว่าไม่รู้จะกดปุ่มไหนให้ดี
ปุ่มเลิฟปุ่มว้าวปุ่มกล้าวใจนะจ๊ะนี่
ไปทะเลกี่ครั้งไม่ผิดหวังค่ะต้องยกมือมาพนมตุจ้ากันเลยทีเดียวนะ
กราบหุ่นจริงโอ้โหดูแลตัวเองได้ดีมาก
คือซั่วทรงองค์เอวมันอะไรจะลงตัวขนาดนี้นะคะ
คุณผู้ชมดูสิอกอึมหน้าท้องลีนมีกล้ามเนื้อ
ดูแล้วแบบมันมีเสน่ห์จริงนะเซ็กแอปเพีลเกินต้านค่ะ
ชุดทูพีชสีฟ้าอ่อนเล่นน้ำแล้วมันดูแบบโอเคมาก
หรือจะหยิบชุดแหวกอกสีเขียวมาถ่ายรูปคือเอาอยู่ทุกชุด
แต่กว่าจะหุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ขนาดนี้อย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่นอนตื่นมาแล้วจะสวยนะคุณนะ
เขาก็ต้องมีวินัยในการออกกำลังกายไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ
เธอก็ได้แชร์แง่มุมในการดูแลรูปร่างให้กับคนที่ฟิตอยู่ตอนนี้เอาไว้ด้วยค่ะ
บอกเลยหลายคนที่ดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายคุมอาหารดีมีวินัยเนี่ย
อาจจะเจอกับอาการบ้างจริงแบบบางทีนะเราก็เป็นนะออกกำลังกายแบบ
วันนี้ไม่ทำได้ไหมวันนี้เหนื่อยแล้วอยากกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยเธอบอกเธอมีเหมือนกันบางช่วงหมกมุ่นอยู่กับการคุมอาหารแบบไม่อยากกินไม่กล้ากินนู่นไม่กล้ากินนี่ไม่มีความสุข

ไม่ใช่ว่าเออคุมอาหารเกินไปนานเกินไป

จนมาถึงจุดนึงเนี่ยนอกจากไขมันไม่ลดแล้ว
พอกินอะไรผิดปกติเข้าไปก็จะบวมขึ้นง่ายมาก

อย่าไปจริงจังอย่าไปเครียดกับมันมาก
ให้ตัวเองได้เป็นอิสระในการกินบ้าง

มีกินขนมได้บ้างนะอะไรอย่างนี้นะคะ
ความเครียดไม่เป็นผลดีกับอะไรเลยค่ะ
โดยเฉพาะที่เธอจะต้องมานั่งท่อง

เธอบอกมันไม่ช่วยนะร่างกายเสียสภาพจิตไปซะเปล่านะฮะ
ถ้าไม่ไหวพักไปก่อนมันไม่ใช่ความขี้เกียจหรือการยอมแพ้
เป็นการพักเพื่อก่อเกิดเรื่องดีเรื่องใหม่ค่ะ
แล้วก็พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นให้มีแรงทำอะไรใหม่อย่างเช่นเนี่ย
เธอก็พาตัวเองไปถ่ายรูปชุดว่ายนงชุดว่ายน้ำ
ให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็กลับมาดูแลตัวเองใหม่
กินขนมขนมอะไรอย่างนี้จุกจิกบ้างนะคะเพื่อความสบายใจนะคะ
ก็อย่าปล่อยฟรีแบบทั่วไปเกินไปเอาแบบว่าพอหอมปากหอมคออะไรแบบนี้
ทุกวันนี้เราก็เลยไม่เครียดเลยค่ะเราก็เลยกินอะไรให้เรามีความสุขนะคุณผู้ชมนะ
ออกกำลังกายบ้าง ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ไปดูรูปของยิปซีจะได้เป็นแรงบันดาลใจนะ